วันนี้กอดโอ้ยก่อนจะแตกแจ็คซันหวังมากปย์
บอกเลยว่าใครที่เป็น เอฟ ซี ใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยเขาไปรอที่สนามบินแต่วันก่อนแล้วคุณผู้ชมค่ะ
คือเมื่อวานนี้สนามบินสุวรรณภูมิแทบแตกจริงค่ะ
บินลัดฟ้ามาหาบรรดาอากาเซนะคะ
แฟนคลับก็แห่ไปต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลย
ล้นสนามบินทั้งในแล้วก็นอกอาคารนะคะ

เทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ไปด้วยนะคะ
ซึ่งภาพและคลิปที่แฟนได้โพสต์กันค่ะ
คุณแจ็คสันเขานะดูดิน่ารักมากไหว้แบบสี่ทิศเลยเฮฮาคึกคักสุดนะ

แต่คุณแจ็คสันนี่วิ่งพุ่งไปเลยไปหาแฟนคลับ
แล้วคนกรี๊ดแบบ สนั่นเลย อะ โอ้โหน่ารัก มากเรียกว่างานนี้เฮียแจ็คได้ใจจริงๆนะคะ
แบบสุดยอดแบบมีใจเท่าไหร่เทให้เฮียหมดหน้าตักเลยคุณผู้ชม
แล้วก็วันนี้นิดนึงแล้วกันนะใครที่เดินทางไปสยาม
ลานหน้าห้างสยามภารกรคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เต็มไปด้วยเหล่าอากาเซแล้วนะคะ
เพราะว่ารอคุณแจ็คสันรอกรี๊ดแบบหน้าหล่อของเขานะ
เขาก็จะมาโชว์งานแล้วก็มาแถลงข่าวเรื่องที่แบบว่าจะมาร่วมงานแดงเดือด
แดงเดือดวันที่เท่าไหร่พี่แจ๊ค วันที่ สิบสอง กรกฎาคม
ก็เป็นโชว์แบบว่าก่อนเริ่มงานนะคะก็ถือว่าสุดยอดจริงนะคะ
แล้วก็เอ็นดูกางเกงคุณแจ็คสันนะคะสีชมพูแบบสดใสเลยอะ
ใช่ใครไม่ได้ไปเองเดี๋ยวน้องไปเอาภาพบรรยากาศมาฝาก